สาวหลายคนตอนนี้นิยมสายฝ่อ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้ชายนะคะ

ใช่ค่ะทรงผมนะคะ

คิ้วเนี่ยต้องโค้งโก่งชัดไปเลยนะคะ
ปากเป็นยังไงต้องแบบเบิร์นไปเลย

วันนี้เราพามาดูนะคะสาวหมวย

ถ้าใครนะสาวหมวยคนไหนอยากทำตาม

คริสหอวังค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นตัวจริงเลยสาวหมวยของวงการบันเทิง

เป็นตัวแม่อยู่แล้วนะจ๊ะจัดมาแล้วค่ะ
หลายลุคหลายแบบถ้าเป็นหมวยนะ
คริสหอวังโอ้อยากจะสายฝอกับเขาบ้าง

สวยฟาดหน้าฉ่ำนี่

ใต้ตาเข้มขนาดนี้

เป็นผู้หญิงเนี่ยตาคมโตขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ดูไปที่ดวงตาสิคะเออคอนแทคเลนส์อะมัน
เทาอ่อนแบบนี้มันสายฝ่อมันได้อินเนอร์แรงมากแม่

คนนี้บอกเลยว่าฝอจัดเต็มมากนะคะ

ผู้นำเทรนด์เลยนะกับการแต่งหน้าแนวนี้นะคะ

ชนิดที่ลืมความหมวยของเธอไปได้เลยคุณผู้ชม

ดิวอริสราเนี่ยหน้าหมวยแล้วเป็นแบบไหน
อะเดี๋ยวขอย้อนภาพไปดูนิดนึงกันละกัน

ก็น่ารักมากด้วยแต่ช่วงหลังหลัง
ฉันขอแบบว่าฟาดสายฝ่อเลยละกันนะคะ

สายฝอบ่อยเข้าไปเป็นไง

นี่เรียกว่าสวยเลิศกันหมดทุกลุคจริงนะคะ

ปิดท้ายที่หมวยคนนี้ค่ะคุณเกรทการเก้าค่ะ
หมวยขาวโอโม่เชื้อสายจีนแท้แน่นอนค่ะ

เวลาเป็นสาวหมวยก็ดูสวยน่ารักนะคะ
แต่ละลุคเนี่ยแซ่บคุณผู้ชม
นี่ยิ่งแซ่บมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
พออัพลุคมาเป็นสาวฝรั่งแบบนี้นะคะ

สายฝ่อนี่มันต้องแบบตาชัดเนาะ
ชัดปากเบิร์นทาเกิน
เกินไปเลยบางคนนี่ทาถึงจมูกเลยนะ

ก็ถือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแนวแล้วกัน
เออเปลี่ยนแนวแจ๊กกะลีนเดี๋ยวถ้าแบบถอดหน้ากากได้แล้ว

หมายถึงว่าสายฝ่อที่เป็นคนหรือว่าแฟชั่นค่ะ
เออเดี๋ยวจัดเป็นคนให้เลยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า